คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้รถติดสนั่นเลยนะครับ

เพราะอะไรฮะเพราะครูกายแก้วท่านผ่านไม่ได้
อะไรคือครูกายแก้ว แต่ถ้า ค่ะ
สายเวทสายมูจะรู้จักนะฮะรูปปั้นครูกายแก้วตรงนี้คุณ

คุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะก็คือสาเหตุที่ทำให้รถติดสนั่นเลย
ถนนรัชดาพิเศษขาเข้าก่อนถึงรัชดาพิเศษสามสิบหกนะครับ

กว่าจะเคลียร์เส้นทางจราจรตรงนี้ได้เก้าโมงกว่าแล้ว
คุณเชื่อไหมจากรัชดาท้ายแถวสะสมต่อเนื่องไปถึง

คุณผู้ชมก็รู้อยู่ธรรมดาก็ติดหนึบอยู่แล้วเนี่ย
เส้นจากพระรามเจ็ดมุ่งเข้ารัชดาเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหอมภาษณ์รับประทานนะครับ
เพราะว่าความสูงของรูปปั้นครูกายแก้วเนี่ย
บวกกับรถไปนะความสูง สี่จุดสามศูนย์ เมตรนะครับ
ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะผ่านสะพานลอยตรงนี้ได้ฮะ
คือรถที่บรรทุกรูปปั้นครูกายแก้วรูปปั้นสีดำแบบนี้
มาจากราชบุรีคุณเพื่อไปส่งรูปปั้นหล่อ
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านแยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ
แปลว่าจะถึงแล้วนะมาได้จากราชบุรีมาถึงตรงรัชดาแล้วอะ
เกือบแล้วนะฮะนอกจากเรื่องรถติดแล้ว
หลายคนโดยเฉพาะสายมูสายเวทเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่านี่แหละรูปปั้นครูกายแก้ว
ท่านแสดงอภินิหารติดอยู่ตรงนี้ก่อน
เอ๊ะหรือท่านไม่อยากไป มีความคิดแบบนี้นะ
คือถ้าหลายคนเนี่ยศึกษาและมีความเชื่อเกี่ยวกับครูกายแก้วนะครับ
ครูกายแก้วท่านช่วยเรื่องความสำเร็จร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง

เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งนกมีลักษณะคล้ายกับนกกระเวก
เป็นสัตว์ป่าในตำนานอาศัยอยู่ในป่าหิมพานมีเสียงไพร้อ
สะกดให้ทุกคนหยุดฟังดึงดูดแล้วก็โน้มน้าวใจ
ทำให้เหล่าพ่อค้าแม่ขายนิยมบูชาครูกายแก้ว
เพื่อดึงดูดลูกค้าค้าขายจะได้กำไร
เงินทองไหลมาเทมา
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนจีนไต้หวันฮ่องกงเนี่ย
นิยมบูชาครูกายแก้วนะแต่เราไม่ค่อยเคยเห็น

โรงแรมแห่งนี้เขาคงมีคนจีนอะไรเยอะนะ
เขาก็เลยจะปั้นรูปปั้นนี้ไปส่งที่โรงแรมนะครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าท่านทำให้รถติด